ในช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้ตอนเช้าแบบนี้
ผมมีหนึ่งเรื่องสำคัญต้องมาแจ้งเตือนมาฝากคุณผู้ชม
เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพของพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ
เพื่อตอบสนองการขับเคลื่อนนโยบายโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าครับ
ตามพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุลาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีครับ
ซึ่งพระองค์มีเป้าหมายให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัยจากโรคพิสุนักบ้าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
ซึ่งวันนี้มีการดำเนินโครงการนี้มีความคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับ
รองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับ

ท่านครับเรื่องนี้หลายคนอาจจะลืมไปบ้างว่ามีโรคนี้อยู่ในประเทศไทย
ตอนนี้ความคืบหน้าของโครงการนี้รวมทั้งสถานการณ์ของโรคพิสุนักบ้าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก่อนอื่นต้องขอเล่าให้ฟังถึงสถานการณ์ก่อนนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญบางคนอาจจะคิดว่าเป็นโรคปกติ นะครับ อา
แต่จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย เรามีคนที่ติดโรคพิษสุนัขบ้าแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย ครับ

ซึ่งเราอาจจะดูน้อยแต่จริงๆแล้วถ้าเปรียบเทียบกับสังคมโลกเนี่ย ถือว่าเยอะมากนะครับอืม ครับ
เพราะในสังคมโลกเนี่ยเขาจะให้ปลอดเป็นศูนย์อยู่แล้ว
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการรณรงค์มาเรื่อยนะครับลดลงมาเรื่อยๆ จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด เนี่ย เราก็ลดลงเหลือ ห้า ราย ครับอ่า

ลดลงได้ หนึ่ง ใน สาม แ ต่ว่าพอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยมันพุ่งขึ้นเป็น สิบสี่ รายอีก ค รับ อ๋อ
ก็แสดงว่าการควบคุมการดูแลเนี่ยมันก็เริ่มอาจจะมีการย่อหย่อน
หรือมีอะไรที่เกิดสถานการณ์ที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้น
ก็เสียชีวิตไปแล้ว หก รายนะครับ หก รายเนี่ยตรงนี้เป็นสำคัญมากเลย
ก็คือเกิดในจังหวัดที่เป็นจังหวัดใหญ่และจังหวัดท่องเที่ยว
ก็คือที่สุรินทร์กับสมุทรปราการเนี่ยจังหวัดละหนึ่งราย แล้วก็
ชลบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทราในจังหวัดละสองรายครับครับ
จากเหตุการณ์นี้เองนี่ก็อย่างที่ได้กล่าวมาเมื่อกี้ว่า
สมเด็จเจ้าฟ้าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์เนี่ย
ท่านก็ทรงตระหนักถึงเรื่องนี้
ท่านก็ส่งดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยท่านก็จะรับสั่งทุกครั้งเลยว่า
โครงการนี้เกิดขึ้นเนี่ยเป็นพระราชปณิธานที่สืบทอดมาจาก
ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พระบรมราชินีนาถที่ทรงห่วงใย
ประสบนิกรของพระองค์แล้วก็นอกจากประสงค์นิกรแล้วเนี่ย
สรรพสิ่งที่มีชีวิต ในประเทศทั้งหมด อืม
ท่านก็เป็นห่วงเราจะเห็นว่าท่านมีสัตว์ทรงเลี้ยงเยอะมากมาดูแล
นี่ก็เป็นความเป็นมาของโครงการนะครับ
ตอนนี้การดำเนินความคืบหน้าของโครงการนี้ทางกรมเองดำเนินการไปยังไงบ้างครับ
สำหรับโครงการนี้เนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยจะมี แปด ยุทธศาสตร์หลัก ครับ
คือพูดตั้งแต่เรื่องของการติดโรคในสัตว์ การติดโรคในคน
เรื่องของที่พักพิงสัตว์ เรื่องของการศึกษาค้นคว้านวัตกรรม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือระดับพื้นที่ที่เป็นผู้ปฏิบัติเนี่ย
ก็คือมียุทธศาสตร์หนึ่งพูดถึงการขับเคลื่อนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ซึ่งอาจจะคิดว่าเรื่องโรคติดต่อเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของกระทรวงสาธารณสุข
นั่นสิฮะกำลังจะถามท่านพอดีว่าเอาแล้วกรมนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไร
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของสุขภาพอนามัยของประชาชน
ใช่ครับคือเราจะแยกกันอย่างนี้ครับว่า
ถ้าเป็นโรคติดต่อในสัตว์เนี่ยเป็นเรื่องของกรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตร อ่า ครับ
ถ้าเป็นเรื่องโรคติดต่อในคนเนี่ยเป็นเรื่องของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันเป็นเชิงพื้นที่
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดูแลทุกพื้นที่
เรียกว่าทุกตารางนิ้วในประเทศไทยเนี่ยก็มีอำนาจหน้าที่ในเรื่องนี้นะครับ
ซึ่งกำหนดเอาไว้ในกฎหมายนะครับว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
มีหน้าที่ในการระงับและป้องกันโรคติดต่อ
นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ว่าทำไม ท้องถิ่นเนี่ยถึงเข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวนี้ ครับอืมอืม
และตอนนี้ดำเนินโครงการไปสักระยะหนึ่งแล้ว
หมายของโครงการนี้ครับมีการทำไปตามแผนมากน้อยแค่ไหน

เป้าหมายที่สำคัญเนี่ยนะครับมีอยู่สองเรื่องนะครับ
เรื่องแรกก็คือจะต้องสัตว์เนี่ยจะต้องได้รับการฉีดวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนสัตว์ครับ อืม
แล้วก็ตัวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองเนี่ยจะต้องมีมาตรการทางด้านกฎหมาย
เพราะว่ากฎหมายใหญ่เขาให้อำนาจท้องถิ่น
ท้องถิ่นนี้จะต้องไปออกเทศบัญญัติข้อบรรยัติ
เพื่อจะควบคุมดูแลสัตว์เลี้ยงอะไรในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยนะครับ

แต่นี้เนื่องจากในช่วงสอง สองปีที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของการซื้อวัคซีน
เรื่องอะไรที่ยังไม่ไม่สะดวกนัก
แต่ว่าปีนี้ทางกรมเองก็ตั้งงบประมาณ
เพื่อสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเรื่องนี้นะครับ
ในในปีนี้เราตั้งไว้ประมาณ สามร้อย ล้านบาท
เพื่อจะอุดหนุนท้องถิ่นเข้าไป
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเทศบัญญัติข้อบรรยัติเนี่ย
มันเป็นเรื่องกระบวนการทางกฎหมายก็อาจจะต้องใช้เวลา
ตอนนี้ก็อาจจะดำเนินการไปได้สัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของท้องถิ่น ครับครับ ครับ
หมายคือต้องเป็นศูนย์ไหมครับคนติดโรคนี้

คนจะต้องไม่มีโรคพิษสุนัขบ้าเกิดขึ้นในประเทศไทย
ผมว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะลืมไปแล้วว่าโรคนี้
ถ้าเป็นถ้าถูกกัดเสียชีวิตได้ใช่ไหมครับ?

ทีนี้เราต้องการความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้าง
กับความร่วมมือที่จะมาร่วมมือกับกรมในการป้องกันโรคนี้ครับ

ประการแรกเลยก็คือถ้าเป็นไปตามกฎหมายนะ อืม

พอเลี้ยงแล้วก็ไม่ควรจะปล่อยเขาออกมานะฮะอา

อันนี้พระองค์ท่านเนี่ยคือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เนี่ย
ก็เน้นย้ำเลยว่าคนที่ไปทำงานเรื่องนี้เนี่ย
จะต้องไปสร้างความตระหนักของประชาชนนะคือ
รักสัตว์เนี่ยก็รักเขาให้ตลอดนะครับ
ไม่ใช่ว่าพอเขาโตขึ้นมาแล้ว

เป็นหมาข้างถนนเป็นแมวจรจัดอะไรอย่างนี้นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นปัญหาแล้วก็ชอบเอาไปปล่อยวัดใช่ไหมฮะ

อันแรกก็คือรักเขาแล้วต้องเลี้ยงเขา

เพื่อที่จะให้เราเนี้ยหลีกเลี่ยงจาก อืม

เรียกว่าอย่าแย่อย่าเหยียบ

อย่าแหย่ก็คือ อย่าไปแหย่ให้สัตว์มันโกรธ

มันก็แว้งกับเราแม้แต่แมวเนี่ยไปเล่นแรง

เพราะว่าเขานอนอยู่ไปเหยียบหางเหยียบขา

เขาตกใจเขาก็มาแว้งกัดเราได้
อย่าแยกก็คือระหว่างที่เขากัดกันเนี่ย
เราชอบชอบเข้าไปแย่งลากหางมันอะไรเงี้ย

ปล่อยให้เขากัดกันไปเดี๋ยวเขาเลิกกันเองนะครับ

ระหว่างที่เขากินข้าวกินอะไรใส่จานเขา
อย่าไปหยิบจานเขา กลัวว่าเราจะไปแย่งอืม

แล้วก็อันสุดท้ายก็อย่ายุ่งคือ

หมาจรจัดอย่าไปยุ่งกับมันบางคนเมตตาเนอะ
ชอบเข้าไปลูบไปอะไรเงี้ยมันก็จะกัด ได้ ครับ

ต้องการจะเข้ามาร่วมมือกันกับกรม

ประการแรกเลยก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแหละ
ใกล้ใกล้บ้านใกล้ตัวที่สุดนะครับ

ถัดจากนั้นมาก็จะเป็นสำนักงานทางรพสต นะครับครับ
หรือโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยเขาก็จะมีองค์ความรู้
ในระดับจังหวัดก็จะมีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด กับครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่จะช่วยสนับสนุนเราได้ในเรื่อง นี้ครับครับ

ร่วมมือร่วมใจให้ประเทศไทยปลอดโรคพิสุนักบ้า
ตามพระปฏิฐานของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ
คุณผู้ชมครับในวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณคุณธนายันตราโกวิทครับ
รองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับ